พี่สู่ขวัญนะคะบุญกุลต้องยอมรับว่าคนนี้ฮอตจริง

แล้วยังสวยคุณผู้ชมงานเยอะมากมาย
ล่าสุดมีโฮมสเตย์ด้วยงานเยอะขนาดนี้นะคะ
ลูกชายน้องปราบวัยสิบสามปีค่ะ
บนน้อยอกน้อยใจนะคะซึ่งพี่สุขวัญก็บอกว่า
เดี๋ยวจะงดรับงานแล้วแล้วก็จะทุ่มเทดูแลลูกนะคะ
เหมือนเดิมเลยค่ะไปฟังพี่สู่ขวัญเปิดใจกันเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาพี่มีเวลาให้ลูกน้อยมากอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง จริงๆเหมือนลูกบ่นเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค จากนั้นจนถึง
จะไม่มีการรับดิวใหญ่ๆใหม่ๆอีกแล้วค่ะจะทุกอย่างจะไปเริ่มต้นปีต้นปีหน้าหมดเลยเพราะปกติพี่จะให้ความสำคัญไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนในโลกหรือไม่ว่าพี่จะมี title ว่าอะไรหรือไม่ว่าพี่จะต้อง commit กับอะไรมันไม่มีอะไรสำคัญกับลูกพี่พี่ให้ความสำคัญกับเขามากเสมอค่ะ
แต่ว่าปีนี้มันอาจจะด้วยหลายอย่างที่เข้ามา
มันทำให้เรามีเวลาให้เขาน้อยลง
ซึ่งเขารู้สึกเมื่อเขารู้สึกเรารู้สึกด้วยว่าไม่ได้ค่ะ
ถึงขั้นลูกเอ่ยปากอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าลูกบ่นแบบนี้น้องปราบนี่สิบสามขวบแล้วก็หน้าตาน่าเอ็นดูเฉียวหล่อนั่นแหละคุณผู้ชม
ชอบในการเลี้ยงดูของพี่สู่ขวัญนะ
ที่แบบว่าเกิดมาแบบโอ้โหครอบครัวแบบพร้อมขนาดนี้
อยากได้อะไรคุณสุขวัญบอกว่าลูกต้องเก็บตังค์เองก่อนนะ